ประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่ารายการลักษณะไทยคว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบ
ร็จนะคะ ยินดีด้วย เดี๋ยวเล่าสู่กันฟัง ธนาคารกรุงเทพร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยผ่านรายการลักษณะไทย ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานะคะ
ประกาศยกย่องรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้า
เป็นรายการประเภทส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นนะคะ

ค่ะคุณแม่ชีสาของเรานะคะ
เป็นคนที่ลงเสียงรายการลักษณะไทย

รายการลักษณะไทยมีทีมงานหลายภาคส่วนที่ทำงานร่วมกันนะคะ
ก็เป็นรางวัลของทุกคนที่ทำงาน
ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังตัดต่อช่างภาพช่างแต่งหน้าทุกคนเลย
อยากฟังสักหนึ่งท่อนหนึ่งประโยคได้ไหม

ถ้าอยากฟังนะคะกรุณาติดตามรายการลักษณะไทยออกอากาศทางโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ